พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่สถานีรถไฟหัวลำโพง
ตอนนี้ประชาชนก็ทยอยเดินทางด้วยรถไฟ
เพื่อที่จะต้องการมาร่วมพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า

อำนวยความสะดวกกับประชาชนอย่างเต็มที่
ติดตามบรรยากาศได้จากคุณมาซีรีกล่อมแก้ว

รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะ
กำชับเจ้าหน้าที่และจิตอาสาร่วมสี่ร้อยนาย
ว่าให้ดูแลประชาชนที่จะเลือกเดินทาง

ที่สถานีรถไฟหัวลำโพง

ที่จะมีประชาชนเดินทางมาเป็นจำนวนมากค่ะ
ในงานกิจกรรมรวมพลังด้วยดวงใจถวายพ่อหลวง
นายพิชิตอัคราธิตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
ลงพื้นที่ตรวจความพร้อมด้านการอำนวยความสะดวก
ข้อมูลการเดินทางจุดต่อรถ
ที่สถานีรถไฟกรุงเทพหรือหัวลำโพง

ที่จะเดินทางมาร่วมงานพระราชพิธีถวายพระเภิง
พระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทระ

และการเพิ่มขบวนรถเร็วพิเศษ

เป็นรถกระบวนรถที่ให้บริการฟรี
ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง สามสิบ ตุลาคม
ซึ่งสามารถรองรับผู้โดยสารได้
ถึงวันละ หนึ่งแสนสองหมื่น คน
ซึ่งจะเป็นระบบคมนาคมขนส่ง

ให้ได้รับความสะดวกเพียงพอและปลอดภัย
ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ ตุลาคม สองพันห้า
ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรอฟท.
ได้เตรียมเพิ่มตู้รถไฟให้เต็มหัวลากจูงค่ะ
และพร้อมให้บริการรถไฟฟรีชั้นสาม

จำนวน ยี่สิบแปด ขบวนต่อวัน

จากเชียงใหม่อุบลราชธานี

จำนวนสี่ขบวนต่อวันมายังกรุงเทพค่ะ
โดยประชาชนสามารถเช็คเที่ยวรถได้ที่

ส่วนการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย

จัดเป็นลานจอดรถข้างอาคารจอดรถ
เพื่อรองรับการจอดรถบัตรกว่าเจ็ดสิบคัน

สามารถจอดรถตู้เพิ่มได้อีกแปดสิบหกคัน

เปิดให้บริการที่จอดรถกว่า เจ็ดพัน คันค่ะ

บนสถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วงและสีน้ำเงิน

เพื่อวางแผนการเดินทางได้ที่
สายด่วนกระทรวงคมนาคมค่ะ
ในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้
รอฟอร์มให้บริการรถไฟฟ้าสายสีม่วงฟรีค่ะ

ไปยังสถานีปลายทางเตาปูน
โดยเตรียมรถไฟฟ้าบริการ สิบสอง ขบวนต่อวัน

มีศักยภาพในการเคลื่อนย้ายคนเฉลี่ย

ส่วนสายสีน้ำเงินจะให้บริการฟรี
เฉพาะวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ค่ะ

ในสายเฉลิมราชมงคล
วันธรรมดาประมาณ สามแสน กว่าคน

รวมแล้วเนี่ยสองระบบประมาณสี่แสน

รับได้ถึงประมาณ ห้าหก แสนได้

ขอสมกได้จ่ายบริการรถเมย์

โดยมีบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ส่วนจุดต่อรถชัตเติ้ลบัสที่สถานีรถไฟหัว

จะวิ่งให้บริการฟรีแก่ประชาชนนะคะในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะซึ่ง
ประชาชนนะคะจะเดินทางจากจุดนี้นะคะ

เพื่อไปยังมณพิธีท้องสนามหลวงค่ะ
มาสิวรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวี
รายงานจากสถานีรถไฟหัวลำโพงค่ะ ครับ

เป็นหัวลำโพงเป็นหมอชิดเป็นดอนเมือง

ไม่ต้องกังวลเรื่องของเรื่องของการต่อรถไป